มาดูเหตุนี้ครับไปแล้วนะฮะหมอปลาไปแล้วไปไหน

ไปบ้านแม่แหนมแม่ของน้องเนเน่นะฮะ
คุณแม่ผู้สูญเสียลูกไปสามคน
แล้วก็การสูญเสียลูกอายุของลูกมันเกี่ยวพันกับเลขสิบสี่ทั้งสิ้น

ใช่เมื่อวานหมอปลาก็ไปที่บ้านแล้วเรียบร้อยที่อุดรธานี
แล้วไปเจอหินก้อนหนึ่งก้อนใหญ่มากลักษณะเป็นหินและเหมือนกระโหลก

ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาหมอปลาไปบ้านนี้อีกครั้ง
เพราะว่าต้องไปทำพิธีสยบวิญญาณ
คุณผู้ชมไปดูพิธีที่เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดนะครับ
ตอนนี้แสงอรุณมาแล้วเนี่ยเวลาเนี้ย ใช้ในการแก้แก้ล้างอาถรรพ์แล้วก็สวดไปด้วย
ขอถอนถอดหลัก ปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง ขอถอดขอถอนถอดหลัก ปักจอง ผู้ใดควรครอง ขอให้สมปอง นี่แหละครับพิธีกรรมเมื่อวาน

ตอนเช้าก็ต้องทำหมอปลาชี้ท้องฟ้าให้ดูเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือหมอปลาบอกว่าต้องเริ่มทำพิธีตั้งแต่แสงแรกตั้งแต่แสงอรุณนะครับ
ตีห้าครึ่งหมอปลาไปที่บ้านนี้ที่อุดรธานีเนี่ยนะครับ
และหมอปลาบอกว่าจะต้องทำพิธีถอดถอนดวงวิญญาณร้าย
ในช่วงที่มีการรับแดดรับแสงอรุณ
หมอปลาทำพิธีในขั้นตอนแรกคือนำน้ำสาวข้าว
คือบอกให้ที่บ้านเตรียมไว้นะ
หุงข้าวเอาน้ำซาวข้าวน้ำแรกเนี่ยเอามาทำเป็นน้ำมนต์นะครับ
แล้วพิธีการก็คือแบบนี้เมื่อเตรียมน้ำซาวข้าวแล้ว
ก็จัดทำพิธีในช่วงแสงแรกของวัน
นำน้ำซาวข้าวมาทำเป็นน้ำมนต์
แล้วก็เอาไปประพรมรอบบ้านนะครับหลังจากที่มีการปักทูบหนึ่งร้อยแปดดอก
ซึ่งถือว่าเป็นการให้รือสีหนึ่งร้อยแปดตนเข้ามาปกป้องคุ้มครองบ้านแทน
แล้วตอนที่ไปปราบพรมน้ำมนต์นี่ต้องเป็นหญิงพรมจันทร์ด้วยใช่ไหม
ต้องเป็นหญิงพรมจันทร์นะฮะแล้วก็ต้องเป็นเจ้าของบ้านนี่แหละครับ
นำน้ำซาวข้าวทำเป็นน้ำมนต์นะฮะแล้วก็ท่องบทเขาเรียกว่าองค์การธรณีสาร
องค์การธรณีสารองค์การเนี่ยนะฮะแล้วก็ต้องสวดถอน
โดยให้ยังไงรู้ไหมคุณโดยให้เจ้าของบ้านคือแม่แหนม
แล้วก็หญิงพรหมจันทร์ ประพรมน้ำมนต์รอบบ้าน
เดินตามเข็มนาฬิกาจากนอกบ้านเข้าสู่ในบ้าน
แล้วก็พูดไปด้วยคำที่ท่องกันแบบเมื่อกี้ก็คือนโมสามจบ
พอนโมสามจบก็พูดถอดถอนนะครับ
คำพูดถอดถอนต้องท่องแบบนี้
ขอถอดขอถอนถอดหลัก ปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง
นี่ต้องท่องไปขณะปะพรมน้ำมนต์นะ
ขอถอดขอถอนถอดหลักปักจองผู้ใดควรครองขอให้สมปอง
นี่ครับก็คือถอดวิญญาณออกจากตรงนี้วิญญาณร้าย
ส่วนผู้ใดควรครองก็หมายถึงว่าเจ้าของบ้านเนี่ย
ควรจะเป็นผู้ครอบครองบ้านแห่งนี้
ขอให้เจ้าของบ้านมีแต่ความสุขความเจริญ
นี่หมอปลาให้ทำพิธีแบบนี้นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นจากนอกบ้านแล้วก็เข้าไปในบ้าน
เข้าไปในบ้านหมอปลาก็ทำพิธีอีกสักนิดหนึ่ง
แล้วก็ประพรมน้ำมนต์ไว้หมอปลาอธิบายไว้แบบนี้คุณ
บอกว่าพวกวิญญาณเนี่ยนะ จะเริ่มมีพลังตอนที่พระอาทิตย์ตกดิน

แต่ถ้าพวกเราจะทำพิธีการถอดถอนเนี่ย
ต้องทำตอนเช้ารับแดดรับแสงอรุณ
ตอนนั้นวิญญาณมันจะพลังน้อยแล้ว

ถ้าเราทำพิธีถอดถอนวิญญาณก็จะหายไป
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเรื่องของพิธีถอดถอน
ทีนี้ผู้สื่อข่าวเราก็ถามหมอปลา
หมอปลาและครอบครัวนี้เขาจะอยู่อย่างมีความสุขแล้วหรือยัง
หมอปลาบอกโอ้จากนี้ไปไม่ต้องกังวลแล้ว
เราทำพิธีหลายอย่างแล้วนะครับ
ซึ่งหมอปลาเมื่อวานย้อนกลับไปสักนิดหนึ่ง
หมอปลาทำพิธีกับก้อนหินก้อนหนึ่งคุณ
คือเมื่อวานนี้นะครับหมอปลาเดินทางไปที่บ้าน
เดินสำรวจบ้านแล้วไปเจอก้อนหินก้อนหนึ่งเนี่ยคุณ
มันเป็นปนกันนะก้อนหินก้อนดินเนี่ย
ก้อนใหญ่โตมโหลานนี่เลยนะครับ
ซึ่งไอ้ก้อนหินก้อนนี้ทางครอบครัวของน้องเนเน่
บอกแบบนี้บอกว่าตอนนั้นเหมือนมีการมาถมที่ที่บ้าน
และทีนี้ไอ้ก้อนหินก้อนนี้มันก็ติดมากับรถขนดินขนหินใช่ไหม
ที่บ้านก็บอกไม่ต้องเอาไปทิ้งหรอกเอาไว้ที่บ้านแถวนี้แหละ
ปรากฏว่าหมอปลาบอกว่าไอ้ก้อนนี้มันเหมือนหินกระโหลก
คุณลักษณะกระโหลกเป็นยังไง

นี่ตอนแรกหินหินที่ยังไม่มีแดงนะนี่คือหิน
แต่พอเนี่ยพอพอขีดเส้นแดงนี่คือมันดูชัดขึ้นมากเลยนะคะ
มันดูกลายเป็นกระโหลกแล้วเป็นหินศิลาแรงถูกฝังในดิน
คล้ายหัวกระโหลกก็เหมือนกับตอนที่ครอบครัวของน้องเนเน่
เขาฝันกันนะบอกว่ามีสารพระภูมิเก่า
แล้วก็เห็นเหมือนมีคนเดินไปเดินมามีคนแก่สี่คน
แล้วหมอปลาก็ส่งอะไรนะส่งจิตไป
บอกว่าที่บ้านนี้มันมีหินเหมือนลักษณะของกระโหลก
นี่นะครับนี่ก็เป็นเรื่องความเชื่อ
ปรากฏว่าเมื่อวานพอขุดหินกระโหลกขึ้นมา
หมอปลาก็ทำพิธีครับทำพิธีโดยให้เอาไปที่วัด
หินกระโหลกนี้น้ำหนักเป็นร้อยกิโลนะคุณนะ
เอาไปที่วัดแล้วหมอปลาบอกว่านี่แหละ
มันเป็นหินไม่ดีหินคล้ายกระโหลกมนุษย์
หินก้อนนี้ฝังอยู่ทิศเหนือของบ้าน
อาจจะกดทับหรือว่าครอบงำคนในบ้าน
แล้วหมอปลาก็ใช้ค้อนทุบหินตรงนี้
เปิดประเดิมก่อนเลยในการทุบ

แล้วเดี๋ยวหมอปลาก็จะเริ่มทุบ

คุณตาของน้องเนเน่ก็ขอทุบทำลายหินก้อนนี้
แล้วคุณตาก็บอกว่าโอ้โหทำหลานกูตายไปถึงสามสี่คนแล้ว

ส่วนนี้ฮะคุณตาของน้องเนเน่ก็ทุบตาม
หินแหลกละเอียดเลยนะครับ
ทีนี้ครับ ผู้สื่อข่าวของเรา
ถามหมอปลาบอกหมอปลาบ้านนี้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วใช่ไหม
หมอปลาบอกใช่อยู่เย็นเป็นสุข
ผู้สื่อข่าวถามอีกบอกว่าถ้าแม่แหนมเนี่ยนะฮะอยากจะมีลูกอีกเนี่ย
มีได้ไหมหมอปลาพูดยังไงรู้ไหม
หมอปลาบอกว่าถ้าอยากจะมีลูกอีก
ขอดูไอ้ที่เป็นประโยคของหมอปลาหน่อย
หมอปลาบอกว่าถ้าครอบครัวนี้อยากจะมีลูกลูกอีกนะ
ก็ให้ขยันทำนี่ฮะถ้าครอบครัวนี้อยากมีลูกอีก
ก็ขยันทำกันสิทำลูกนะคุณ

อันนี้คือสิ่งที่หมอปลาไปบ้านของแม่แหนม
บ้านของครอบครัวน้องเนเน่นะครับ
ก็ไปล้างอาถรรพ์ล้างมณฑินอะไรให้หมดแล้ว
หมอปลาก็ยืนยันว่าหลังจากนี้จะอยู่อย่างอะไรนะเย็นเป็นสุข

อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อด้วยนะฮะ ค่ะ